ทบุรีก็คล้ายๆกันคุณผู้ชมคือเป็นนุ่มสาวทะเลาะกันแล้วปรากฏว่าปืนลั่น
แต่ปืนลั่นจริงหรือเปล่านี่สิเพราะว่าแม่ฝ่ายชายแม่ของฝั่งผู้เสียชีวิตอะ
เขาไม่เชื่อว่าตัวลูกชายจะยิงตัวตายแต่ว่าน่าจะเป็นฆาตกรรม
อย่างนี้หรอกมึงจัดฉากหรือเปล่า ฮะ ไหนมึงบอกว่าปืนลั่นไง ไม่ใช่แล้ว มึงหยุด กูบอกให้มึงหยุด ดิวไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเราไม่รู้อะไร เราไม่ได้อยู่ที่เป็นทางลูกแต่ลูกอยู่ตายขนาดนี้มันไม่ใช่ป่ะหนูมันไม่เคยทำอย่างนี้อะ
ลูกแม่อยู่ในท่านี้มันไม่ใช่อะ แม่ดูรูป ร่างของลูกชายตัวเอง
แล้วไม่เชื่อครับว่าลูกชายจะคิดสั้นแล้วเอาปืนยิงตัวเอง
คนตายเนี่ยชื่อนายสุภสินศรีสุขอายุสามสิบปีส่วนแม่และญาติก็เนี่ยล้อมวงกันดูรูปครับ
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ตำรวจสภบางกรวยจังหวัดนทบุรีรับแจ้งจากแฟนสาวของผู้ตายก็
คือนายสุภสินว่ามีเหตุปืนลั่นใส่หัวของสุภสินและสุภสินก็เสียชีวิต
ไปตรวจสอบร่างของสุภสินเนี่ย
ร่างของเขานั่งพิงกระจกไม่ใส่เสื้อครับ ใส่กางเกงขาสั้นสีดำ
แล้วมีแผลโดนยิงเหนือคิ้วขวาหนึ่งนัด
นี่คุณผู้ชมเราทำกราฟิกให้ดูนะ

เออแล้วกระสุนเนี่ยทะลุออกด้านหลัง
ในมือขวามีปืนเก้ามอมออยู่ด้วย

เธออายุยี่สิบหกปีก็บอกว่า
เธอเนี่ยคบกับสุภสินได้แปดเดือน

แฟนเก่าของสุภสินติดต่อมาหาเธอเป็นระยะระยะนะ
ทำให้เธอเนี่ยมีปัญหากับสุภสินเกือบทุกวันเลย
เธอตัดสินใจสุภสินเราเลิกกันดีกว่า
กระทั่งช่วงสายเมื่อวานนี้ครับ
สุภสินเอาปืนออกมาขู่อันนี้ที่เธอเล่านะ

หันปลายกระบอกปืนมาทางเธอ
เธอก็ไม่รู้ว่าสุภสินขึ้นลำไว้

เธอเข้าไปยื้อแย่งปืนครับปืนปั้งลั่นขึ้นมา ค่ะ
ตอนนั้นเธอยังคิดอยู่เลยว่าเธอโดนยิงหรือเปล่า
แต่พอตั้งสติได้เห็นว่ากระสุนเนี่ย
มันไปเจาะเข้าใบหน้าสุภสินครับ ค่ะ
เธอตกใจร้องเรียกขอความช่วยเหลือเลย
ฟังเสียงของแฟนสุภสินหน่อย
แต่อย่างที่เราเปิดภาพแรกให้คุณผู้ชมดู
นั่นคือแม่ของสุภสินครับคุณแม่กมลรัฐ
ไม่เชื่อว่าสุภสินลูกชายแม่เนี่ย
มาจบชีวิตแบบนี้ ไม่น่าใช้ปืนลั่นแหละ
เป็นการจัดฉากแล้วที่ผ่านมาทางครอบครัว
ไม่มีใครสนับสนุนให้ ตัวสุภสินเนี่ย
คบกับผู้หญิงคนนี้เลยนะ แล้วก่อนเสียชีวิต ค่ะ
ลูกชายแม่ก็อยู่บ้านที่กาญจนบุรีแล้วก็พาแฟนสาว
กลับไปด้วย เพิ่ง กลับมาที่นนทบุรี เมื่อวัน ไม่รู้ ทำไมมันมาจบชีวิตแบบนี
เสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยสิบมิถุนายนก็มาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
ตลอดระยะเวลาที่สุภสินลูกแม่คบกับแฟนคนนี้
ก็มีปากเสียงมีทะเลาะกันเพราะความหึงหวงอยู่บ่อยครั้ง
ลูกชายแม่เนี่ย ก็ของ้อคืนดีตลอดนะ
ยังเคยขอให้แม่มาช่วยง้อผู้หญิงด้วยเลย ค่ะ
ส่วนสุภเริกครับคนนี้เป็นใครล่ะ
เป็นพี่ชายฝาแฝดของสุภสินครับ
สุภเริกบอกว่าก่อนเกิดเหตุน้องชายเขาก็คือสุภสินยังโทรมาถามว่า
พี่พ่อสบายดีไหมก็ยังคุยกันดีอยู่เลยนะ
ที่สุภเริกเล่าให้ฟังนะวางสายไปแค่ห้านาที
แฟนสาวของสุภสินโทรมาร้องไห้กับสุภเริกว่า
ทะเลาะกันแล้วปืนมันลั่นใส่สุภสินจนตาย
สุภเริกเองยังไม่เชื่อเลยว่าเป็นการแย่งปืนกัน
เพราะผู้หญิงไม่น่าจะสู้แรงผู้ชายได้อะ
สงสัยว่าเป็นการจัดฉากครับ และยิ่งไม่เชื่อว่า
น้องชายก็คือสุภสินเนี่ยจะมายิงตัวเองตายครับ
เพราะลักษณะท่าทางการเสียชีวิตก็ผิดธรรมชาติ
ทั้งท่าทางการถือปืนก็มือเนี่ยไม่ได้อยู่ในโกร่งไก
วางอยู่บนขาในท่านอนอะ และวิถีกระสุนก็เข้า อืม
เบ้าตาซ้ายทะลุด้านหลังไอ้เรื่องนี้ทั้งตัวสุภเริก
ซึ่งเป็นพี่ชายฝาแฝดรวมไปถึงคุณแม่ก็ยังสงสัยกันอยู่ครับ
แต่ก็ต้องฟังความจากฝั่งแม่ของฝั่งผู้หญิงด้วยนะ
แม่ดาวครับ ซึ่งก็อยู่ห้องข้างกันกับลูกสาวเนี่ย

เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ลูกสาวแม่กับสุภสินก็ทะเลาะกันนะ
เรื่องแฟนเก่าของสุภสินโทรมา
แต่ฝ่ายชายเนี่ยก็คือสุภสินก็เลือกลูกสาวแม่
แต่ก็ยังมีปัญหายังทะเลาะกันอยู่มีการชักปืนขู่กัน

อันนี้แม่ดาวเนี่ยแม่ของฝั่งผู้หญิงยังเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุครับ
ส่วนตำรวจสพบางกรวยนำตัวแฟนของสุภสิน
มาตรวจคราบเขม่าวปืนแล้วก็สอบปากคำ
เบื้องต้นครับแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไว้ก่อนนะ

แล้วก็แจ้งข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

ส่วนสาเหตุก็เบื้องต้นสันนิษฐานว่ามาจากความหึงหวงครับ ไม่ใช่ครับ